ทีนี้ไปดูเหตุการณ์อัศจรรย์ใจกันหน่อย
ชาวบ้านเนี่ยเขาไปพบกับองค์หลวงพ่อบ้านแหลมสีทองอาราม
ลอยมากลางแม่น้ำกลองคุณผู้ชม
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันคล้ายกับเหตุการณ์ในอดีตที่หลวงพ่อบ้านแหลมวัดเพชรสมุทรเนี่ย
ลอยน้ำมาในสมัยอายุทยาตอนปลาย

นี่ค่ะคุณ
เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้

ยืนอุ้มบาทเนี่ยนะคะเป็นปางอุ้มบาท
เชื่อกันว่าองค์หลวงพ่อบ้านแหลมลอยอยู่กลางแม่น้ำกลอง

เรียกว่าเป็นความอัศจรรย์ใจดีกว่าให้กับคนที่พบเห็นกัน
เหตุการณ์ในคลิปนี้นะคะเกิดขึ้นช่วงเที่ยงเลยนะ
วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานางสาวจงจิต วนา วนา วิราชนะคะ
เขาบอกว่าคือเขาเป็นเจ้าของห้องเย็นดวงใจสมุทรเนี่ย
เขาบอกว่า มีคนงานในบริษัทไปพบองค์หลวงพ่อบ้านแหลม
อยู่กลางแม่น้ำแม่กลองแล้วลอยตัดน้ำที่เชี่ยวมาก
เข้ามาในบริเวณท่าน้ำของห้องเย็นแล้วลอดเข้าไปทางใต้ท่าน้ำอีกทีหนึ่ง
คือคลิปที่เราเห็นมันสั้นมากนะน้องใบตอง
ใช่แต่ว่าคือเขาอธิบายเอาไว้แบบนี้ว่า
คือเหมือนองค์หลวงพ่อเนี่ยลอยกลางแม่น้ำแล้วลอยตัดน้ำเชี่ยวมา
น้ำมันค่อนข้างเชี่ยวแต่อันนี้เหมือนลอยแบบตัดมาเลย
เข้ามาบริเวณท่าน้ำของห้องเย็นตรงนี้แล้วลอดเข้าไปใต้ท่าน้ำ
เธอก็เลยให้คนงานลงไปหา เจอไหม
ไม่เจอหายังไงก็หาไม่เจอก็เลยมีการจุดทูปบอกกล่าว
และระหว่างนั้นเนี่ยพระพุทธรูปองค์นี้ลอยมาเลยค่ะ
หลังจากจุดทูปบอกกล่าวแล้วพระพุทธรูปลอยมาเลย น่าอัศจรรย์ใจ
ก็เลยมีการช่วยกันนิมนต์พระพุทธรูปขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้สักการะบูชา
แล้วก็พบว่าตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นพระพุทธรูปอะไร
ไปพบว่าเป็นรูปจำลองหลวงพ่อบ้านแหลมจริงจริงครับ
และฐานของพระเนี่ยวัดได้ประมาณยี่สิบสองนิ้วเนี่ยค่ะ
เห็นไหมคะปางนี้ยืนอุ้มบาทแบบนี้องค์เนี่ยสูงประมาณสิบเก้านิ้ว
แต่ไม่ได้เป็นเนื้อทองเหลืองนั้นน่าจะเป็นเนื้อเรซินที่หล่อมา
ก็เลยสามารถลอยน้ำได้ไงฮะลักษณะยังคงสมบูรณ์สวยงาม
แล้วก็มีการจัดพิธีจุดทูบจุดเทียนอันเชิญเข้าห้องพระ
เอาไว้กราบไหว้บูชานี่ อันนี้คือหลวงพ่อปลาแหลมของจริงเมื่อสักครู่
แต่อันนี้น่าจะเป็นองค์ที่ลอยน้ำมา
แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหน เทียบกันดูเลยเหมือนกันไหม
เหมือนกันเป็นปางเดียวกันเลยค่ะเล่าให้ฟัง
ชาวบ้านในระแวกนั้นเขาก็เชื่อกันว่าเหตุการณ์อัศจรรย์ครั้งนี้
เป็นเพราะบุญบารมีที่สั่งสมมาของเจ๊เจียม
เจ๊เจียมเจ้าของห้องเย็นที่เป็นคนเห็นน่ะอืม
ก็เลยเจ๊เจียมเนี่ยได้ไปเจอกับองค์หลวงพ่อลอยน้ำมา
และอีกความเชื่อเขาก็ว่ากันว่าหลวงพ่อบ้านแหลมน่าจะมาให้โชคให้ลาบไหม
ทำยังไงดีอะ งั้นไปขอโชคขอลาบกันดีกว่า
ซื้อลอตเตอรี่เลย ไม่ต้องขอแล้ว เฮ้ย อุ้ย
ซื้อเลยเสียเวลาเดี๋ยวคิดนานวันมันเลยผ่านล่วงเลย
เลขเดียวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเป็นเลขที่ตั้งโรงงานห้องเย็นบ้างล่ะ
เลขฐานความสูงความกว้างขององค์พระบ้างแหละ
ก็แล้วแต่ตามจินตนาการไปนะคะแต่มันก็อย่างที่บอก
มันเหมือนตำนานไงในสมัยโบราณที่แบบหลวงพ่อบ้านแหลมที่สมุทรสาครเนี่ยลอยน้ำมา
ล้ายกันแบบนี้เขาก็เลยเชื่อว่านี่น่าจะเป็นความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น

ช่วงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
สาธุค่ะ ลอง ลองเก็บเอาไว้คิดวิเคราะห์กันดู

มันมันเหมือนมันมีอะไรจะพูดอะแต่บางอย่าง